ที่สำคัญมากับนักร้องนำอีกคนหนึ่งด้วย มาทำความรู้จักกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ
พี่คนอื่นน่ะรู้จักกันหมดแล้วแหละ แต่ว่าสนใจน้องใหม่คนนี้ค่ะพี่ช่วยแนะนำตัวให้ฟังให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างอายุเท่าไหร่เอง
ด้วยโชคชะตาของของพวกเราเองแล้วก็ของน้องเฟ้นเขาด้วยครับว่า
ตอนแรกอะเราเราได้นักร้องมาสามคนนะครับที่ที่จะมาร้องของพวกเรา แต่ทีนี้เอ่อมันมีอยู่งานหนึ่ง
ที่อีกสองคนนี้เขาเขาติดปัญหามาไม่ได้
และเหลือคนนี้คนเดียว
ก็ถามเขาว่าเฟ้นโอเคไหมสู้ไหม
เขาก็เขาก็สู้เขาก็ไหว

ด้วย แต่ก็ยาวไม่วายมีดราม่าตามมา

ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็พวกเราก็ยังต้องต้องต้องต้องเล่นดนตรีกัน
ว่าเฟ้นเนี่ยก็มาร้องต่อจากโจ้นะครับมา
เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่เราเราเราเร่งอยู่
เพราะว่าเรา ว่าเราไม่มีการ ไล่พี่โจ้ออกไป

เราก็ยังยังยังยังถือว่าเขาเป็น member อยู่คน
แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไป
แค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอ
มองเห็น ได้อยู่ในสายตา ที่เยืองเย็นแค่เท่านี้ก็เป็น
ความสุขมากมายเกินกว่าฝัน ทีนี้แหละแรงกดดัน
จัดการกับแรงกดดันยังไงคะ เอ่อแรงกดดันที่ผมจัดการคือ โดยจากพี่ๆทั้งสาม
เพราะพี่เขาจะคอยบอกเราแล้วก็จะอยู่ข้างเราตลอด
เมื่อมีคอมเมนต์หรือมีอะไรมาหาเรานะพี่ๆเขาจะคอย ป้องกันเราตลอดเลย
แต่กับล่าสุดกลับมาแล้วกับผลงานล่าสุดเลย เพลงนี้เป็นเพลงช้าๆอย่างนี้ไหมคะ ก็

แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึง

แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงเพลงนี้จะสื่อถึงอะไรยังไงบ้างคะใช่
จะเป็นได้ได้สองใจความสองใน
ก็ ในแรกเนี่ยประมาณว่าพูดระหว่างชายหญิงความรักชายหญิง
ส่วนอีกในหนึ่งก็คือตามที่คุยกับคุณฟองเบียร์ที่เป็นคนเขียนเพลงนี้นะฮะ

ก็ขอให้นึกถึงเฟ้นเป็นคนสุดท้ายในในหัวใจแค่นี้

กับบทเพลงล่าสุดที่มีชื่อว่า
แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงนะครับ
ครับ ฉัน ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล ก็ที่ตรงนั้น เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคงมีบางคน
ผู้หญิงอยู่ อยู่ในนั้นในใจ
ของเธอ และต่อยไม่มีใครนั้นยืนอยู่ ก็รู้
ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไปแต่เท่านี้ก็ดีพอใจ
คะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐ
กับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริง
ทุกเรื่องบันเทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมราย